ถามผมว่ารัฐมนูลนี้เป็นยังไงนะฮะโอ้โหมันสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะฮะ เดินไปปุ๊บก็เหมือนเล่นเกมฮะ
ตกหลุมนั่นตกหลุมนี่อันนี้ข้อที่หนึ่งฮะ
อันที่สองตอนโหวต มันก็มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
แต่จะบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ มันก็ออกมาเป็นรัฐมนูล
ถ้าเราบอกว่าเราเป็นนักประชาธิปไตยเราเคารพระบบประชาธิปไตยนะฮะ
นูนนี้ได้ผ่านประชามติ จะผ่านโดยอะไรก็แล้วแต่ความหมายก็คือผ่านประชามติ
นี่คือข้อแรกที่ต้องตระหนักนะมันก็มีทางเลือกอยู่สองอย่าง
ถ้าคุณไม่ชอบอย่างหนึ่งไม่ลงเลือกตั้ง หรือไม่ชอบแต่ก็ลงเลือกตั้ง
เลือกตั้งเพื่อจะบอกว่าอะไรเพราะบอกว่ารัฐมนุนนี้มีปัญหา
แล้วเมื่อเข้าไปทำแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาจริงหรือเปล่า
ถ้ามันมีปัญหานะฮะเรื่องการแก้มันต้องตามมาโดยอัตโนมัติ
เพราะบ้านเมืองดำเนินไปไม่ได้เนี่ยอันนี้ผมพูดอย่างนี้ถูกไหมครับ
เราเราไม่วิเคราะห์ว่าอะไรทั้งสิ้นนะเอาตรงตรงนะฮะ
เดี๋ยวพอไปเจอของจริงพอไปเจอทางตัน
ถ้าคุณไม่ถอยแล้วคุณจะทำไงแก้หรือไม่แก้
วันนั้นนะคำตอบ มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ
อันนี้ผมพูดแบบชัดเจนนะส่วนส่วนอย่างที่ทุกท่านออกความเห็นมา
ผมเข้าใจผมเห็นใจอย่างแรกก่อนนะฮะ
ก็เท่าที่เหลืออยู่ก็ดูแลตัวเองให้ดี
จะพูดจะจาอะไรก็ต้องระวังตัวเองอันนี้พูดตรง
รวมทั้งพิธีกรทั้งสองท่านด้วย
คุณภาคภูมิปูตลอด
ดิฉันก็เริ่มไม่สบายใจแล้วค่ะคุณสาธิต คือ
คือผมไม่สบายใจที่เรากำลังจะพูดว่าสารเขาอยากจะไปยุบพักการเมืองเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มี ใครพูดคะ
ผมดูทิศทางว่าคล้ายกับว่ากลัวพักจะถูกยุบ
ผมคิดว่าถ้าไม่มีไม่มีใครกระทำความผิดเนี่ย
ไม่มีทางที่จะนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้นะครับ

ต้องดูให้ดีว่าใครทำอะไรเช่นไรด้วย

อย่างนั้นเดี๋ยวนะ ถ้าอยู่ในสภาผมพาดพิงเขาเป็นอีกเรื่อง เชิญค่ะ
ผมยังไม่ได้พาดพิงเขาเลยนะ ผม กำลังบอกว่า สมมุติว่ากฎระเบียบกติกาออกมาอย่างนี้ เชิญคุณมิ่งขวัญ ค่ะ
ถ้าเราไม่ดูแลตัวเราเองแล้วเราผิดก็แน่นอนก็ต้องมีการไปร้องยุบพัก
ส่วนสารท่านจะตัดสินยังไงก็เป็นเป็นวินิจฉัยของท่านคำพิพากษาของท่าน
แต่ผมจะบอกว่าผมพูดข้ามไปว่าเมื่อกี้พอดีผมเห็นคุณจอมขวัญถามเขาใช่ไหม
สมมุติสองร้อยห้าสิบเสียงมาโหวตเลือกนายกฮะ โหวตเลือกนายกนี่ผ่าน
ถูกไหมฮะถ้าเกิดไม่ผ่านเอาแล้วจะเอายังไงฮะถ้าเกิดสมมุติ โหวตมติไม่ไม่ไว้วางใจ
นั่นก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งแล้วเป็นขั้นตอนหนึ่งแล้ว ซึ่งถ้าเกิดผมก็กำลังบอกนะว่า เข้าใจค่ะ
ถ้าเกิดไปปฏิบัติแล้วรัฐมนูลเนี่ยไปเจอทางตัน

สมมุติผมก็ยังไม่รู้นะใครได้อยู่ในสภาไม่อยู่ในสภา

ถ้าประชาชนเลือกผมก็ได้เข้าไปอยู่ถูกไหมครับ
ผมก็จะบอกว่าพอถึงเวลาก็ต้องปรึกษาหารือกันฮะ อืม
แก้ไหมแก้ตรงไหน อะไรนะ ปรึกษาสวด้วยนะคะ
ต้องปรึกษาสว ถ้าถูกมันก็ยากไง
แต่ก็ต้องทำไปจนได้ถ้าเกิดมันไปไม่ได้จริงถูกไหมฮะ